ต้องเรียกแบบนี้นะคะแต่ไม่ใช่จอมโจรหรอกก็โจรนั่นแหละค่ะ
แต่ว่าเขาใช้มีดปังตอนในการก่อเหตุ
แล้วไม่ได้ทำครั้งเดียวทำถึงสองครั้ง
กำลังจะบวชนะฮะบวชเพื่อหนีความผิดแต่ว่าตำรวจไปจับได้ค่ะ
นี่แหละค่ะที่เรียกว่าโจรมีดปังตอก็เพราะว่าเวลาก่อเหตุ
อันนี้คือครั้งแรกคือเมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายน
ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งแถวถนนพระรามสอง
ได้ไปหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยบาทครั้งแรกเอาเงินไปได้
ก่อเหตุใหม่อีกครั้งหนึ่งวันที่หนึ่งพฤษภาคมประมาณตีสี่ค่ะ
ชิงทรัพย์ที่ร้านสะดวกซื้อหน้าเคหะท่าจีน

ตำรวจเนี่ยเขาเจอสองเหตุการณ์
เขาไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะตามแกะรอยโจรรายนี้แบบเงียบ
จนกระทั่งรู้ค่ะว่าคนร้ายรายนี้เป็นใคร

คราวนี้ก็เลยวางแผนล่อซื้อค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือนายสุรเสกอายุสามสิบปี
คือที่เห็นโกนหัวนั่นน่ะคือปลงผมบวชนะคะ
แต่ว่าตกหลุมพลางของตำรวจค่ะ
ล่อซื้อยาบ้าที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งพอ
พอนายสุรเสกมาถึงตำรวจแสดงตัวจับกลุ่มทันที

นายสุรเสกยอมรับสารภาพบอกทำจริง
พอก่อเหตุเสร็จก็หนีไปปลงผมบวชทันที

พร้อมกับมีดปังตอคู่ใจเอาไปโยนทิ้งแม่น้ำท่าจีน
รถมอเตอร์ไซคันก่อเหตุนี้ยังอยู่ที่วัดอยู่เลยค่ะ
นี่ตำรวจตามไปจับเลยนะคะ
นายสุรเสกเนี่ยถ้าไปดูประวัติชาเอ่อ
เคยใช้มีดชิงทรัพย์ที่ร้านสะดวกซื้อสาขาท่าฉลอม
เอาทงชาติผืนใหญ่คลุมหน้าแล้วก็เข้าไปก่อเหตุ
แล้วเพิ่งจะพ้นโทษมาไม่นาน
ตำรวจควบคุมตัวไปสอบปากคำและขยายผลเพิ่มเติม
หลังจากนั้นก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ก็ไปเข้าคุกอีกรอบหนึ่งนะคะ ครับ